ท่านผู้ชมครับเรื่องของวัดบางคลานยังไม่จบ
พี่อุ๋ยว่าเขาจะต่อเนื่องไปจนอีกกี่ปีเนี่ย
หนังชีวิตจริงตั้งแต่ปีห้าเจ็ดห้าแปดอะเก้าปี

อันนี้คือภาพเมื่อวานนะ
ที่ชาวบ้านเขาก็มาที่หน้าวัดกัน
อันนี้ที่เขามามาขอแบบขับไล่สวกิติศักดิ์ใช่ไหมคะ
กลุ่มสนับสนุนเจ้าอาวาสรูปใหม่
คือก็อย่างที่ทราบปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ย
จ้าวาดวัดรูปเดิมของวัดบางคลานที่อำเภอโพทะเล

ก็ถูกตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินบัญชีต่างในวัด
ก็ถูกคำสั่งของทางคณะปกครองจังหวัดเนี่ย

แล้วก็ตั้งเจ้าวาดรูปใหม่เข้ามา ซึ่งท่านก็ยังอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ
แต่ท่านไม่เคยได้อยู่วัดเลย เข้าวัดไม่ได้เลย
เพราะเจ้าวาดรูปเก่ากับลูกศิษย์คณะกรรมการวัดชุดเก่าเขาไม่ให้เข้า
คือเขากันกันเลยล่ะ ชาวบ้านในซี่ของเจ้าวาดรูปเก่าก็ไม่ให้เข้า ค่ะ
จนปีหกสี่ หกสี่ หกห้าเนี่ยปีนี้ ช่วงนี้ เจ้าวาดรูปเก่าที่ท่านถูกปลดเนี่ยท่านมรณภาพ

ไม่จบฮะเพราะว่าคณะกรรมการวัดลูกศิษย์วัดของเจ้าวาดรูปเก่ายังอยู่ฮะ
ก็ยังยึดพื้นที่วัดไม่ให้ไม่ให้ฝั่งของชุดใหม่เนี่ยเข้า
ความต้องการเขาคืออะไรถึงไม่ยอมให้เข้า
แม้จะมีคำสั่งสารบอกว่าต้องให้ตรวจสอบทรัพย์สินคืนพื้นที่ก็ไม่ให้เข้า
คือเขากังวลหรือเขาต้องการอะไรสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันคืออะไร
เขาบอกจ้าวาดวัดรูปใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งมาก็ไม่โปร่งใส

เพราะว่าทรัพย์สินในวัดเนี่ยมันมีเยอะมาก เขาไม่มั่นใจ
แล้วตอนนี้ทรัพย์สินนี่ยังเหลือเท่าเดิมอยู่ไหมคะเนี่ย

ถูกต้องเพราะว่าเจ้าวาดรูปใหม่ก็ยังเข้าไม่ได้
เขาต้องการเจ้าวาดรูปใหม่ที่ไม่ใช่รูปนี้อ่านี่เห็นไหม
แล้วทางสงฆ์เองก็ยังเข้ามาเคลียร์ปัญหาไม่ได้

เพราะว่ามันเคยมีกรณีที่ถึงขั้นแบบบุกเข้าไปแล้วก็ทำลงทำร้ายอะไรกันอะ

ทางฝั่งของชาวบ้านในซีกของจ้าวาดวัดรูปเก่าที่ถูกปลดเนี่ย
เขาก็ไปขอให้คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ
ซึ่งตอนนั้นยังเป็นสนชสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ยังไม่ได้เป็นสวที่ว่าต้องมีการเลือกตั้งคัดสรรสัญหาอะไร
แล้วก็เป็นสวกำแพงเพชรในปัจจุบันเนี่ย

คุณกิติศักดิ์ก็เข้ามาช่วยดูแล
ดูไปดูมาก็เลยเหมือนกับคนก็เลยมองว่าเอ๊ะ
ไปอยู่ฝั่งรูปเก่าแล้วมาต่อต้านรูปใหม่หรือเปล่า
อันนี้ภาพล่าสุดเมื่อสิบสามกันยายน
คุณกิติศักดิ์ก็นี่บอกถ้าเกิดจะเข้าวัดให้เข้า

เจ้าวาดรูปใหม่ก็ไม่กล้าเข้า
นี่ฮะมันก็มันก็ยันกันอยู่อย่างเงี้ยนี่
จ้าวาดวัดบางคลานรูปปัจจุบันนะฮะ
พระครูวิสุทธิวรากร
ซึ่งยังเข้าวัดไม่ได้เป็นเวลาหลายปีแล้ว
ตำรวจก็ว้าวุ่น

สวกิติศักดิ์บอกอย่ามาอยู่เบื้องหลัง

ผมมาช่วยดูแลตั้งแต่สมัยเป็นสนช.
ที่ประชุมของวุฒิสภา
เมื่อวานนี้ก็มีการลงมติกันนะ

เขาก็ไปยื่นวุฒิสภาให้ตรวจสอบ
เรื่องจริยธรรมของสวกิติศักดิ์เอาไว้

ความวุ่นวายของวัดบางคลานอะไรหรือเปล่า

วุฒิสภาลงมตินะฮะก็คือ
เห็นชอบนะด้วยเสียงส่วนใหญ่ว่า

ไม่มีการขัดจริยธรรม

ว่าตกลงท่านอยู่ที่วัดบางคลานหรือเปล่านะขณะนี้

ที่มีการลงมติเรื่องร้องเรียนจริยธรรมของผมเนี่ย

แล้วก็บอกว่าคนที่ไปร้องเรียนกล่าวหานะเป็นการร้องแบบไม่มีมูล คุณกิติศักดิ์บอกผมจะผิดได้ยังไงโดยเฉพาะการกล่าวหาว่าเป็นผู้มีอิทธิพลไปขัด
ขวางการดำเนินการของจ้าวาดวัดบางคลานรูปใหม่เนี่ย

แล้วก็มีการตรวจสอบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปร้องเนี่ย

มาสั่งให้ผมเปิดประตูวัดได้ยังไง

เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พระเนี่ยซึ่งเป็นพระเล็กๆเนี่ยมาสั่งให้ผมเนี่ยเปิดประตูใน
คลิปดูสิครับว่า เจ้าอาวาสเนี่ย

ถ้ามาก็ดีแล้วไปเปิดประตู

พระเล็กๆเนี่ยมาพูดกับผมอย่างนี้ได้ไง

แต่นี่มันมันรังแก่ชาวบ้านจนกระทั่ง

ไม่มีความเคารพนับถือ อ่ายังไงล่ะ เดี๋ยวอธิบายให้เอาลองฟัง อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
อายุก็น้อยกว่าจะมาสั่งให้ผมเปิดประตู

บัญชีทรัพย์สินหรือว่าทรัพย์สินต่างที่อยู่ด้านใน
เจ้าวาดวัดรูปใหม่ที่ถูกตั้งมาเนี่ย

หรืออาจจะพักพวกอะไรของเจ้าวาดรูปใหม่

ทรัพย์สินต่างของวัดบางคลาน

ตัวเล็กมาสั่งให้ผม

มิ้นจับมาถูกไหม จริงก็ไม่ได้ชี้นะ ถ้าเป็น โอกาสอื่นไม่
ด้วยซ้ำไปนะ นี่เห็นไหม การที่พระเนี่ยซึ่งเป็นพระเล็กๆ

ครับว่า เอ่อ เจ้าอาวาสเนี่ย เดินมาหาผมแล้วบอกว่า
มาทำอะไรนะ พระเนี่ยมาถามสวเนี่ยมาทำอะไรนะ
เสร็จแล้วก็บอกว่าอาตมาก็ดีแล้วไปเปิดประตู
ผมเป็นผู้ใหญ่นะ พระเล็กๆเนี่ยมาพูดกับผมอย่างนี้ได้ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพระดีๆเนี่ยไหว้กราบไหว้ได้
แต่นี่มันมันรังแก่ชาวบ้านจนกระทั่งผมผมบอกได้เลยว่า
ไม่มีความเคารพนับถือ ขออนุญาตสอบถามนะคะเอ่อ
เจ้าอาวาสเนี่ยเป็นพระเล็กต้องต้องเป็นพระใหญ่ใหญ่ขนาดไหน
ถึงจะสามารถพูดจากับสวกิติศักดิ์ได้แบบนี้
เดี๋ยวต้องต้องเป็นเจ้าคณะตำบลต้องเป็นเจ้าคณะจังหวัดหรือขอประทานโทษนะคะ
ต้องเป็นสมเด็จพระสังฆราชเลยหรือเปล่า อันนี้ถามพี่หรือถามใคร
ถามพี่อุ๋ยก็แล้วกันเผื่อพี่อุ๋ยจะเชิญใครมาเปิดปาก
อันนี้มันแม่ ว่าจะเชิญมาอยู่เหมือนกันเนี่ยนะ มันมันมันสงสัยนะ
คือวันนี้เราก็เลยถามสวกิติศักดิ์ว่าเนี่ยชาวบ้านเขามาขับไล่ท่านเลยเนี่ย
บอกท่านมาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้กับวัดบางคลานเนี่ย
สวกิติศักดิ์บอกไปสืบมาแล้วคนที่ถือป้ายที่ถือป้ายที่มาเมื่อวาน
ที่บอกว่าอยากให้สวกิติศักดิ์ออกไปเนี่ยอ่า มีคนมาพูดทรโขงอะไรอยู่หน้าประตูเนี่ย
ขอดูภาพเมื่อวานหน่อย อ่า ที่มีคนมาประท้วงอะสวกิติศักดิ์ ค่ะ
ขอดูภาพเดียวเลยที่ประท้วงเมื่อวานภาพสิบสามกันยาไม่ต้องละนี่
แล้วมีคนมาพูดอยู่หน้าประตูรั้วใช่ไหมหรือโทรโข่งอะไรเนี่ยใช่
สวกิติศักดิ์บอก นี่คือกลุ่มคนที่ถูกจ้างมา มาชูป้ายขับไล่อะไรพวกนี้
ซึ่งไม่มีผลอะไรหรอกเป็นพวกพยายามมาใส่ร้าย
ทนายความเนี่ยเก็บภาพเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวจะดำเนินคดี เราก็ถามว่าเออตกลงเรื่องนี้เนี่ย
ท่านบอกมีคนมีชาวบ้านบอกให้ท่านมาช่วยเจรจากลายเกลี่ย
แล้วมันจะจบยังไง มันนานแล้วมันยังไม่จบนั่นน่ะสิคะ
สวกิติศักดิ์บอกจบแน่ก็จบได้ ยังไงคะ?
ก็เจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ยที่บอกเป็นรูปใหม่เนี่ยก็เข้าวัดมาสิ
แต่มาคนเดียวนะให้เข้าคนเดียวแล้วก็มาตรวจสอบอะ
สงสัยว่าทรัพย์สินตรงไหนไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนไม่เรียบร้อยอะไรไง
มานั่งมาตรวจมาสอบกัน แต่เจ้าวาดวัดรูปใหม่ท่านบอกท่านก็ไม่กล้าเข้ารูปเดียว
โจ๊กเคยมาดูคดีนี้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมใช่ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะฮะวันนี้เราก็สอบถามไปนะครับ
ว่าเออตกลงท่านตอนนี้ท่านอยู่ที่จีน เราก็ถามทาง video conference ใช่ค่ะ
คือจะเคลียร์ยังไงดีอะเรื่องนี้อะ บิ๊กโจ๊กบอกปัญหาวัดบางคลาน
มันเรื้อรังมานานแปดปีเต็มแล้วเพราะไม่สามารถส่งมอบทรัพย์สินกันได้ค่ะ
ระหว่างคณะกรรมการวัดชุดเก่ากับจ้าวาดวัดรูปใหม่
ทั้งทั้งที่ความจริงก็มีคำพิพากษาของศาลดีกา
ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยยังไงมันก็คือของวัด ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องมาพิจารณากันใหม่
โดยมีการตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมาในการดำเนินการ
ประกอบด้วยกระทรวงมหาดไทยสำนักพุทธและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่ก่อนอื่นบิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยวจะไปตกลงกับชาวบ้านนะ
อ่าซึ่งตอนที่ตั้งกรรมการขึ้นมาเนี่ยแล้วมีการตกลงกับชาวบ้านเนี่ย
ก็บอกว่าให้เข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินวัดกัน อ่าทรัพย์สินของวัดเนี่ย
พบว่าอยู่ครบหมดนะฮะ แล้วก็ต้องส่งมอบให้กับเจ้าวาด ค่ะ
รูปปัจจุบันแต่ชาวบ้านเนี่ยเขามีความขัดแย้งกับเจ้าอาวาสรูปนี้
อืม เขาบอกเขาไม่โปร่งใสเขาไม่ยอมรับ เขาอยากดำเนินคดีอาญา
กับเจ้าวาดวัดรูปนี้ด้วยซ้ำ แล้วแจ้งความกันหรือยังอะคะถ้าอย่างนั้น
คือเหมือนกับแต่ละฝั่งก็ไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ค่ะ
ชาวบ้านของชาวบ้านฝั่งที่ไม่ยอมรับเจ้าอาวาสวัดรูปปัจจุบันเนี่ย
เขาก็กลัวทรัพย์สินเสียหายศูนย์หาย ก็เลยมาเฝ้ากันไว้
แล้วเขาก็ไม่อยากให้เข้าวัด ถามว่าเอาแล้วจะทำยังไงต่อ
ทางออกอยู่ตรงไหนล่ะทีเนี้ย บิ๊กโจ๊กบอกมันพ้นหน้าที่ของตำรวจแล้ว
เพราะตำรวจจะเป็นเรื่องที่ว่าทำร้ายร่างกายกันใช่ไหม อ่าค่ะ
ลุกทำร้ายร่างกายดำเนินคดีอะไรพวกนี้
แต่ทีนี้เรื่องเข้าวัดไม่ได้ส่งมอบกันไม่ได้
ทรัพย์สินต่างต่างกรรมการวัดชุดใหม่ชุดเก่าเนี่ยอืม
เรื่องนี้ต้องให้คณะสงฆ์ในจังหวัดวัดชาวบ้านชุมชน
แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กบอกได้ส่งรายละเอียดเนี่ยไป
คุณพวงเพชรชุลละเอียดเนี่ย ให้รับทราบแล้วก็ดำเนินการต่อไปแล้ว
อันนี้จริงคือมีคำสั่งสารออกมาแล้วอย่างนี้มันมันไม่ถือว่าละเมิดอำนาจศาลใช่ไหมคะ
คือถ้าถ้าไม่ทำตามคำสั่งสารมันก็ต้องมีคนไปฟ้องต่ออีกไง
คือมันมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็
แต่ถ้าสมมุติชาวบ้านไม่ไว้ใจหรือว่ารู้สึกว่าอยากจะดำเนินคดีเจ้าอาวาสรูปใหม่
แจ้งความเลยไหมล่ะมันจะได้กระบวนการตรวจสอบไปเลย
คือในมุมผมนะผมมองว่าเรื่องนี้สำนักพุทธต้องเข้ามา
แต่เคยมีเจ้าคณะมาคุยแล้วรอบนึงเนี่ยคะ
ผมไม่รู้ว่าแต่ว่าตอนนี้เอาอดีตค่าช่างมัน
เอาเป็นว่าณปัจจุบันเนี่ยผมว่าสำนักพุทธต้องเข้ามาใหม่
ต้องเข้ามาใหม่อย่างถ้าจะเอาให้ดีที่สุดในขณะนี้

เคลียร์คนออก ออกจากวัดให้หมดไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่
แล้วสำนักพุทธมานั่งแล้วมาคุยกับผู้นำชุมชน
คุยกับตัวแทนชาวบ้านแล้วมาว่ากันว่าเออจะเอายังไง
พรุ่งนี้เปิดปากกับภาคภูมิมีแขกรับเชิญในรายการหรือยังคะ
มีแล้วฮะ แต่เรื่องนี้รออยู่ วันต่อไปล่ะคะ รออยู่ใช่ไหม
กำลังดำเนินการอยู่ รอดูเลยนะคะ